ประสบกรณิกรชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร่วมรำลึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังทุ่งมะขามหย่องเมื่อสี่ปีก่อนนะคะ
โดยมีการประกอบพิธีทางศาสนาสามศาสนาค่ะ
รวมทั้งเป็นการแปลอักษรแทนความในใจของคนไทยทั้งประเทศ
ติดตามได้จากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
นองเต็มอ่างเก็บน้ำทุ่งมะขามหย่องที่ดินส่วนพระองค์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ตะบนท่าใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
ดุดดังน้ำพระราชหรือไทยที่ทรงมีต่อราศดร
วันนี้จึงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนสวมชุดสีดำและติดโบดำ
เดินเข้าไปในทุ่งกว้างเพื่อรำลึกถึงวันที่เสด็จพระราชดำเนิน
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพัน
วันนั้นประสบกรณิกรกว่า สองหมื่น คนไปรอชื่นชมพระบารมี
และยังจดจำถึงเหตุการณ์สุดประทับใจได้
ดีใจค่ะดีใจมากดีใจที่สุดเลยดีใจมาก
คราวนี้พอรู้ข่าวก็มาค่ะเต็มใจเต็มใจมา
ก็ ลำลึกถึงตอนที่ท่านเสด็จมาเรายังได้มา
ทุกคนพร้อมใจแปลอักษรคำว่าขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป
บริเวณด้านหน้าพระราชานุสาวรีสมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามยอง
แม้อากาศจะร้อนแต่ทุกคนก็ไม่หวั่น
เพราะต้องการแสดงออกถึงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้า
อักษรที่แปลออกมานั้นก็แสดงถึงความในใจชาวไทยในเวลานี้ได้เป็นอย่างดี
อกจากนี้ยังประกอบพิธีทางศาสนาพุทธคริสต์และอิสลาม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
เริ่มด้วยพิธีกรรมของศาสนาพุทธพระสงฆ์สามสิบรูป
สวดพระปริศมีพระครูอนุกูลศาสนกิจ
เจ้าอาวาสวัดสารากูลวรวิหารพระอารามหลวง
เจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ส่วนศาสนาอิสลามนำโดยนายประดิษฐ์รัตนโกมล
ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และคณะกรรมการ สามสิบ คน ร่วมกันสวดดูอา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันประกอบวัจนพิธีกรรม
ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงราชการที่เก้า
ทรงมีพระราชดำริให้ใช้ทุ่งมะขามหย่อง
อ่างเก็บน้ำเป็นลักษณะแก้มลิง
อำนวยประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่
และทรงตั้งพระราชหารุทัยว่า
พื้นที่แห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนแล้ว
ในช่วงฤดูน้ำหลากทุ่งมะขามหย่องยังเป็นทุ่งรับน้ำ

ส่วนหน้าแรงสามารถผันน้ำจากทุ่งมะขามหย่อง
ไปช่วยเหลือประชาชนได้อีกด้วย

หวนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณครั้งนั้นมิเสื่อมคลาย
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน